ไทยเพื่อคนไทย

ตัวเองเข้าไปทำทีมชาติ

ส่วนใหญ่นักเตะที่ได้มาก็จะเป็นนักเตะตัวสำรอง

เพราะว่าชุดใหญ่เขาจะเอาไว้ใช้ในสนามในสโมสร

นักเตะที่แบบยังไม่ได้มีชื่อชั้นมากมายนักนะครับ

ก็ดึงศักยภาพของเขาออกมา
กล้องเป็นคนที่เราเห็นแววตั้งแต่เล่นอยู่ชนบุรีอยู่ศรีราชา
แล้วก็เราก็เห็นว่านักเตะคนนี้
เขาเล่นได้ทั้งศูนย์หน้า เล่นได้ทั้งปีก
กลางลุกพอมาปุ๊บเรามีความว่าปีกซ้ายมันหายาก
คนเล่นเท้าซ้ายจะหายาก นะ อ่า
แล้วก็พยายามดึงดึงขึ้นมาเห็นแวว
ก็เลยมีความว่าเด็กคนนี้มีเกมลุกแล้วมีเกมรับที่ดี

คือเล่นเก่งแต่ไม่เล่นตามเทคติก
เล่นคนเดียวคิดคนเดียวทำคนเดียว
ครับ ทุกคนสามารถทดแทนได้หมด

เขาเรียกว่าทีมเวิร์คเน้นทีมเวิร์ค
ก็พิสูจน์กันด้วยฝีมือฝีเท้าจริงๆนะฮะครับ
ไม่มีเส้นโค้ดไม่มีเส้นคนนั้นคนนี้ไม่มีนะ
นั่นก็คือความรู้สึกที่มีต่อ กล้องนะฮะหรือว่าเกิกฤทธิ์ทวีการของเรานะปีกซ้ายจอมขยัน
แต่ว่าเขามีอีกมุมหนึ่ง มีอีกมุมหนึ่งนะฮะ อ่าใช่
ตื่นเช้าก็กินข้าวอะไรพวกนี้พี่ แล้วก็นอนต่อนอนเล่นต่อ นอนดูทีวีเล่นเกมพี่เล่นเกมยิงปืนอะไรพวกนี้

โอ้ยเจอะเก่งพี่ เจอุ้มอะเก่งพี่ ใครเก่ง
เห็นเป็นสถานที่เที่ยวที่ผมชอบผมอยากไปพวกนี้พี่
ผมก็เลยไปซื้อมาต่อโมโหด้วยเครียดด้วยคือแบบไม่
ไม่ต่อแล้วอยากจะปาทิ้งเลยก็มีพี่คือ

แต่คือแบบมันก็เหมือนฝึกสมาธิให้เราด้วย ให้เราแบบใจเย็น
มันก็เหมือนเราถ้าเกิดเราเล่นฟุตบอลเราไม่อดทนเราก็แพ้ไปครึ่งแล้วพี่
ก็ต่อมาเรื่อยจนหลังแฟนคลับก็เห็นว่าผมชอบต่อเขาก็ซื้อมาให้

ไปปั๊มตรง ตรงปั๊ม

พาไปสนามซ้อม นี่ใครมาบ้างพี่ ก็มีเอกิจนะแล้วก็ปกเกล้าแล้วก็ยิม
แล้วผมก็จะมานั่งตรงซุ้มเนี่ยพี่ไม่ค่อยมีใครนั่งหรอก

มีแบบว่าก็มีแต่ผมเนี่ยนั่ง

ก็โอเคพี่แบบจิตวิทยาดีอะไรพวกนี้
แล้วก็เหมือนว่านอกสนามก็เหมือนเป็นพี่น้อง

ให้เรากลับมาในฟอร์มที่โอเคได้

ขอแค่ให้คุณแบบเล่นแบบตามมาตรฐานที่คุณทำได้
ให้มันเล่นดีที่สุดในตำแหน่งคุณในแมทนั้น
อะไรพวกเนี้ย นี่แหละ

พี่กิตครับถามนิดนึงครับพี่ก้องเป็นคนยังไงครับ มึนนะมึนครับ เนี่ยเห็นผู้หญิงเดินมาแซวเขาไปทั่วเลย
แน่แน่

เลี้ยงเลี้ยงออก มา แต่ แต่ มัน เลี้ยง ครับ ไอ้
แต่เล่นไม่ดี ถ้าเกิด

เข้าห้องน้ำไปนั่งสมาธิอะไรคนเดียว
นี่เย็นตาโฟหม้อไฟ ครับผม อร่อย แล้วก็อันนี้ก็ ทะเลสะเทือนครับ
เอาพวกทะเลเนี่ยไปผัดกับผงปาปีก้า

โอ้ โอ้โห อันนี้อันนี้เป็นเมนูใหม่

ก็หลังจากเหมือนแข่งบอลเสร็จวันพุธแล้ว
แฟนคลับแฟนบอลก็จะมามากินกันเยอะเหมือนกันครับ
ร้านอาหารเพื่อนรักโภชนาที่ที่เราร่วมกันห้าหุ้นนะครับ
ก็จริงแล้วจริงแล้วก็มาจากความเป็นเพื่อนกันนะครับ
ทุกสัปดาห์เนี่ยผมกับแฟนก็จะกลับบ้านที่ชนบุรี

ข้าวเลี้ยงเพื่อนแล้วก็จะชวนเพื่อนสนิทมานะครับ

แล้วก็ทำมาม่ากินกันแล้วแบบเออมันอร่อยดี

ก็เลยเอองั้นเราทำเล่นกันก็เป็นที่มาของของร้านนี้ครับ
เราก็จะรู้จักกล้องมานานแล้วเนาะแล้วก็
แล้วก็เห็นว่ามันเป็นน้องแล้วมันก็เป็นน้องที่ตลก
เวลามันจะชอบมีมุกอะไรมาแบบพี่เบนพี่เบนอะไรแบบนี้
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นรุ่นน้องที่มีอารมณ์ขัน
แต่ว่าด้วยมาตรเขาอาจจะเป็นแบบมาดเข้มอะไรแบบนี้ครับ
แต่จริงแล้วไอ้กล้องเป็นคนที่ตลกมากครับ
โอ้โหใหญ่โตน่ากิน
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวยรวยใหญ่มากนะ
พี่แท่งนะใหญ่มากนะ ทานได้โอ้โหสี่ห้าคนเลยนะ ใหญ่มาก นะฮะผมว่านะไปทั้งหมู่บ้านยัง

สองขั้วนะครับมาจับมือกันนะครับเป็นเพื่อนรักโภชนา
ใช้ชื่อดีมากเลยนะครับที่บางแสนนะไปอุดหนุนกันนะครับ
วันนี้หมดเวลานะฮะเราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนะ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ฮะรายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศครับผม
วันนี้เราลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกอย่างก็ได้มาจากฟุตบอลหมดเลยพี่ทั้งรถ

เราเล่นฟุตบอลเราไม่อดทน
เราก็แพ้ไปครึ่งแล้วพี่
ผมทำไงได้ให้ผมเล่นบอลได้นานที่สุด

สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย
ชนะจะสู้
เราจะเชียร์
เพื่อคนไทย